เป็นสถานที่ที่หลายคนเขาตั้งความหวังก็เลยไปขอ
แล้วได้สมดังหวังเมื่อได้สมดังหวังทำยังไง
ก็ต้องไปแก้บนสิครับ

พวงมาลัยเก้าพวงประทัดอีกหมื่นนัด

หัวหมูร้อยหัวนะวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ
หน้าลานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัยสูงสามสิบเมตร
นั่นก็คือ หลวงพ่อสมหวังนั่นเอง
คุณผู้ชมจะได้เห็นโอ้โหองค์หลวงพ่อเนี่ยใหญ่มากจริงนะครับ
แล้วนอกจากนี้ยังมีพวงมาลัยเก้าพวง
แล้วก็มีแถมประทัดได้อีกหมื่นนัด
เดี๋ยวจะจุดกันเอาให้ดังกลางวานรอบวัดกันไปเลย
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นของคุณทัศมนลาพรอายุสามสิบห้าปี

หลังจากที่เธอเนี่ยมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสมหวังและได้สมหวังดังใจไหม
เธอเล่าว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่โควิดสิบเก้ายังไม่ระบาดหนักนะ
ไว้ว่าขอให้ขายที่ดินที่พัทยาจังหวัดชนบุรีได้
ปรากฏว่าหลังจากกลับไปมีคนติดต่อขอซื้อที่ดินเลย

เพื่อที่จะกลับมาแก้บนตามสัญญา
เรื่องแบบนี้ต้องบอกนะมันเป็นเรื่องความเชื่อจริง
แต่ผมได้ยินบ่อยใครที่มีความต้องการ
มีความหวังว่าอยากจะขายที่ดินขายบ้านขายคอนโดขายนู่นขายนี่นั่น

ส่วนใหญ่จะมาขอพรจากที่นี่ให้ขายได้
แล้วก็ได้ยินมาว่าก็ขายได้สมหวังดังปรารถนา

ลักษณะแบบนี้จะไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปขอที่นี่แห่แหนกันไปแล้วจะขายได้กันหมดทุกคน

มันก็เป็นโชคของใครของเขาเป็นจังหวะเป็นโอกาสกันด้วยนะ